คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะจัดทำขึ้น
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็คือกิจกรรมใต้แสงแห่งพระบารมี
กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นค่ะเนื่องในหนึ่งปีของการเสด็จสวรรคตค่ะ
ซึ่งคนบันเทิงค่ะอาทิแพนเค้กเขมนิจตุ๊กกี้สุดารัตน์
จ๊ะจ๋าพิมรตา จิ๊บวสุ นนทนนท์ ศิลปินวง สามบาทห้าสิบ
ได้มาร่วมกิจกรรมยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีของเมื่อวานนี้ค่ะ
พร้อมร่วมร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
ร่วมกับประสงค์นิกรชาวไทยจำนวนมาก
นับเป็นการร่วมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวของคนไทย
ในการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ